ไฟก็ต้องระวังด้วยเพราะมัน เกิดเหตุการณ์นี้ครับใช่ ค่ะ
ไฟไหม้เรือประมงขนาดใหญ่อย่างรุนแรงบริเวณท่าน้ำสงขลา

โอ้โหเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องระดมฉีดน้ำลงไปนะครับ
เพราะว่าไฟมันโหมกระหน่ำแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสารภัย

รับแจ้งเหตุเกิดไฟไหม้เรือประมงที่จอดเทียบท่า

ถนนนครนอกเขตเทศบาลนครสงขลาครับ
อย่างที่เห็นแล้วฮะโอ้โหไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะฮะ

แล้วก็เรือประมงที่เห็นคือเรือประมงขนาดใหญ่
คุณดูสิภาพนี้เห็นชัดเลยนะไหม้ทั้งลำแล้วฮะโครงเนี่ยแทบจะไม่เหลือเลยนะครับ

เทศบาลนครสงขลานำรถดับเพลิงสามคันมาฉีดน้ำดับเพลิง
เรือที่เกิดไฟไหม้ชื่อว่าเรือหงหยกหกนะฮะ
ดับไฟค่อนข้างล่าช้าและลำบากเนื่องจากลมมันกระโชกแรงคุณ
เปลวไฟลุกโชนประกอบกับในเรือ
ยังมีน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ด้วยนะครับทำให้ไฟโหมลุกหนักขึ้น
แล้วก็ตรงท่าน้ำรถดับเพลิงไม่สามารถเข้าไปถึงจุด
ที่จะสามารถฉีดได้อย่างใกล้คุณ
คือต้องต่อสายดับเพลิงลากเข้ามาระยะไกลกว่าสองร้อยเมตรนะฮะ
ดังนั้นใช้เวลาในการดับไฟครั้งนี้ สอง ชั่วโมงครับ
ส่วนสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ยังไม่สามารถระบุได้นะฮะ
เนื่องจากขณะเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ในเรือแล้ว

ทางตำรวจสพเมืองสงขลาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็สอบสวนเจ้าของเรือรวมถึงลูกเรืออีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าครึ่งจนฟ้าสว่างแล้ว
ไฟเพิ่งจะดับได้เองนะฮะพอสองชั่วโมงนะฮะ